คุณผู้ชมครับที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
มีหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงปากาเกยอนะครับ
ทั้งหมู่บ้านใช้นามสกุลเดียวกันว่าค้างคีรี
นามสกุลนี้เป็นนามสกุลพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
นอกจากนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านกะเหลี่ยงหมู่บ้านนี้นะครับ
ยังร่วมกันอนุรักษ์โรงเรียน
ซึ่งพระองค์นั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างขึ้น
เพื่อการศึกษาของเยาวชนในพื้นที่นั้นครับ
พระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราชดรชาวกะเหลี่ยง
ปากาเกยอ บ้านแม่สาร ตำบลแม่สำ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย
เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
ยังถูกเก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดีนะครับ

นายติ๊บแก้วค้างคิรีอายุ สี่สิบแปด ปี ผู้ใหญ่บ้านแม่สารเล่าว่า
ในวันนั้นมีเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ซึ่งพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาพร้อมด้วย
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

โดยมาลงจอดที่ทุ่งนาทั้งหมด เก้า ลำ
และนำสิ่งของพระราชทานทั้งอาหารเสื้อผ้ายารักษาโรค

เพื่อนำมาพระราชทานให้กับประชาชนในพื้นที่
พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดก้าโปรดกระหม่อม
เฮลิคอปเตอร์นำคนเจ็บไปส่งที่โรงพยาบาลศรีสังวร

หลังจากทอดพระเนตรสภาพพื้นที่แล้วนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้จัดตั้งโรงเรียนและเปิดสอนในวันที่ สิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า
สร้างความปลื้มปิติให้กับชาวบ้านแม่สารเป็นอย่างมากครับ
สำหรับโรงเรียนบ้านแม่สารนะครับ เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ถึงประถมศึกษามีนักเรียนจำนวนห้าสิบสี่คน
ครูสี่คนที่สำคัญครับคุณผู้ชม ชาวบ้านที่นี่จะใช้นามสกุลเดียวกันทั้ง
หมู่บ้าน ซึ่งเป็นนามสกุลพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า
นั่นก็คือนามสกุลค้างคีรีนั่นเองครับ